ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเครื่องดื่มยอดฮิตของวัยรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ชานมไข่มุกทั้งวัยรุ่นทั้งวัยทำงานเลย
ตอนนี้เนี่ยมีประเทศหนึ่งกำลังซื้อความต้องการกำลังสูงเลย
อาจจะเป็นหนทางและเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยได้
แต่จะเป็นประเทศไหนติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ที่หลอกให้คุณกดลิงก์เพื่อรับเงินชดเชย สองพัน ระหว่างว่างงานนะครับ
โดยอธิบดีกรมการจัดหางานนายไพโรจน์โชติกเสถียรมาเตือนว่า
คุณได้รับเงินชดเชยระหว่างว่างงานตามนโยบายของรัฐบาลเป็นเงิน สองพัน บาท
และคุณเป็นรายชื่อตกหล่นให้ยืนยันสิทธิย้อนหลังพร้อมแนบลิงก์มาให้คุณกดด้วย
อย่าหลงเชื่อกฎเด็ดขาดครับเพราะคุณจะถูกขอข้อมูลส่วนตัวต่าง
ดีไม่ดีจะโดนแฮ็กข้อมูลด้วย ทั้งนี้ครับกรมการจัดหางานไม่มีนโยบายย้ำ
ถ้าคุณสงสัยข้อมูลอะไรติดต่อสายด่วนจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ ได้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้กระทบเงินในกระเป๋าของทุกท่านอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ
เผยว่ามีแนวโน้มว่าจะปรับราคาหมูมีชีวิตหน้าฟาร์มขึ้นอีกเร็วๆนี้
คาดว่าจะปรับขึ้น สอง บาทหรือ สี่ บาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งจะทำให้ราคาขายปลีกเนื้อหมูต้องปรับขึ้นตามไปด้วยครับ
ปัจจุบันหมูหน้าฟาร์มกิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง บาท
แต่ต้นทุนการเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก บาทเข้าไปแล้ว
ส่วนราคาเนื้อหมูปรับขึ้นจากโลละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเป็นโลละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
สาเหตุล่ะทำไมต้องปรับขึ้นล่ะราคาเนื้อหมูเนี่ย
มาจากต้นทุนการเลี้ยงหมูที่ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ปรับขึ้นต่อเนื่องครับ
ทำให้เกษตรกรขาดทุนอย่างหนักและยังมีหมูลักลอบนำเข้ามาตัดราคาอีกด้วย
ส่วนราคาไข่ไก่ยังขึ้นต่อเนื่องคาดว่าจะปรับขึ้นเป็นฟองละสี่บาทเร็วๆนี้ครับ
และใครทำธุรกิจชานมไข่มุกมีช่องทางมาเพิ่มครับ
คุณผู้ชมมีโอกาสมาทางสำนักส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ
ณเมืองมิลานประเทศอิตาลีเปิดเผยว่าตลาดชานมไข่มุกในอิตาลีกำลังเปิดกว้างนะ
มีมูลค่าการค้าถึง สี่สิบสอง ล้านยูโร เป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดยุโรป
และคาดว่าจะโตเฉลี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และยังมีอนาคตอีกมากเลยนะครับสำหรับตลาดชานมไข่มุกในอิตาลี
โดยร้านชานมไข่มุกส่วนใหญ่กระจายในเมืองใหญ่ สามสิบ เมืองครับ เช่น มิลาน โรม โบโลญญา และตูรินครับ
โดยมีร้านค้า สองร้อยสามสิบหก ร้าน และตลาดชานมไข่มุกในอิตาลียังเหลือพื้นที่อีกมาก ให้ร้านใหม่ๆเนี่ยเข้าไปทำตลาดได้ครับ